บ้านหลังนึงคือเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะ ไฟไหม้วอดแบบนี้ โอ้โห ค่ะ โอ้โฮ อุ๊ย
หนักเลยฮะ แล้วตอนแรกเนี่ยดูท่าทางนะมันจะลามไปบ้านอื่นด้วย
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ครับด้านหน้าเปิดเป็นร้านโต๊ะสนุก
อยู่ในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีปทุมธานี
ต้นเพลิงเริ่มจากที่ห้องครัวแล้วก็ลามไปบนชั้นสอง แล้วกำลังจะลามไปบ้านคนอื่นด้วย
บ้านอื่นเนี่ยชาวบ้านเขาเห็นแล้วไงโอ้โหเห็นแสงเพลิงมาแล้ว
รีบยกข้าวยกของออกจากบ้านเลยมากองไว้ด้านนอกเพื่อความปลอดภัยนี่รถดับเพลิงก็เข้าไป
โชคดีครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยมาถึงเร็วครับ
สามารถจะคุมเพลิงไว้ได้ในเวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้นบ้านต้นเพลิงเสียหายบริเวณครัวหลังบ้านครับ
พวกอะไรที่มันติดไฟง่ายก็ไปหมดเลยฮะเครื่องนุ่งห่มแล้วก็เอกสารต่างมันเป็นกระดาษไงก็เลยโดนไหม้ไปหมด
แต่สิ่งที่ดีก็คือไม่มีใครบาดเจ็บครับ เพื่อนบ้านคนหนึ่ง
ชื่อว่าพี่ประภัยอายุหกสิบสองปีเขาเล่าให้ฟังว่าตอนห้าทุ่มเนี่ยนะ
เขาได้ยินเสียงหนึ่งบึ้มเลยระเบิดเลย
เปิดออกไปดูเห็นควันพุ่งขึ้นมาจากบ้านฝั่งตรงข้ามครับ ค่ะ

หลังจากนั้นไม่นานรถดับเพลิงมาเลยครับ

ความโชคดีคือวันเกิดเหตุอากาศนิ่ง
บ่อยครั้งนะคุณผู้ชมเวลามีไฟไหม้บ้านไหนบ้านหนึ่งเนี่ย
แล้วลมแรง ลมแรงปุ๊บไฟไปติดบ้านอื่น ค่ะ
ติดต้นไม้ติดสายไฟแต่วันเกิดเหตุที่บ้านหลังนี้
ลมนิ่งครับไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่ประภัยบอก
โอ้โห มันจะลามไปบ้านหลังอื่นด้วย
พุ่งออกมากระจางลงเลยนะออกด้านข้างนะผมก็เลยแบบว่าโอ้โหตายแล้ววะปลุกลูกปลุกอย่างตายมากันออกไปเจ็บ

ด้านหน้ามันได้หน้าไปพามานใช่ป่ะ
กำลังยุบรถ ดับเพลิงมาพอดีนะผมว่า

เซ็นเลยล่ะ สองหลังเลย
เนี่ยพี่ประภัยยังตื่นเต้นอยู่เลยฮะ

ส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยพอหลังเกิดเหตุก็บอกว่าตอนนั้น
ทั้งบ้านนะคือมีกันพ่อแม่ลูกครับสามคน

แต่เขาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงเพื่อนบ้านตะโกน
ไฟไหม้ไฟไหม้บ้านตัวเองไฟไหม้
แต่ที่รู้ว่าไฟไหม้เพราะได้ยินเสียงเพื่อนบ้านที่ตะโกน

แต่ว่าสาเหตุของไฟไหม้เนี่ยคุณผู้ชมเจ้าของบ้านยังไม่รู้นะ
แต่ในห้องครัวมันจะมีทั้งถังแก๊สทั้งใบเล็กใบใหญ่
ไม่แน่ใจว่าใบไหนระเบิดหรือไม่อย่างไร

จะมาบันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จะให้กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียด

เหลือแต่โครงเหมือนกันนะฮะนี่ชั้นบน